เขามีไหวพลิบแล้วก็มีทักษะในการสังเกตดีมาก
คือเวลาเขาไปส่งเขาต้องจำได้นะว่าบ้านนี้มีใครอยู่บ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้
บ้านนี้เขาเคยมาส่งมันจะมีแค่ผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยอยู่คนเดียว
ทำไมมีผู้ชายท่าทางแปลกไปลื้อข้าวของอยู่ในบ้าน
เขาก็เลยคิดว่าโจรแน่มันต้องเป็นโจรแน่
เขาเนี่ยนะหยุดส่งปรายศนีย์แป๊บหนึ่งก่อน
แล้วก็เอาไม้ไปไล่จับโจรแล้วก็ไลฟ์ให้ดูด้วยนะฮะ

มาปีนบ้านเขากี่ครั้งแล้วเนี่ย กี่ครั้งแล้ว ครั้งแรกใช่เหรอแล้วพี่จะรู้ทางรู้ที่เก็บของเขาเหรอ อยู่ตรงไหน มันจะอยู่ตรงนี้ได้ไง ผม มันมัน
โอ้พี่เข้าไปถึงบ้านเขาเลยนะมันไม่ใช่แล้ว

มันจะไม่เข้าได้ว่าไงคุณเข้ามาในรั้วบ้านเขาเนี่ย
ผมผมนึกว่าไม่เคยอยู่ด้วย
มันไม่มีใครอยู่ได้ไงก็มีก็มีเจ้าของบ้านอะ
ที่เขากันครั้งนี้ โอ้
ผมให้โอกาสไม่ได้หรอกผมก็ส่งจดหมาย
มีคุณลุงอยู่ลุงเขาป่วย
แล้วพี่ไปปีนบงปีนบ้านเขาทำไมอะ
ของพี่เนี่ยของกลางอยู่เลย

สุดยอด เออ ต้องชื่นชมพี่ ไปรษณีย์คนนี้จริงๆเขามีข้อมูลเขาละเอียดว่า
เอาไว้ตีโจรมือซ้ายถือโทรศัพท์ไลฟ์เอาไว้ให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวล
คนร้ายก็จนมุมสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ผมขอโอกาสหน่อยผมทำครั้งเดียวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายก็ก่อนหน้านี้โทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็มาพอดีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
บุรุษปรายศนีย์คนนี้กำลังขี่รถจักรยานยนต์มาส่งพอดีครับ
ส่งจดหมายในซอยอันนี้คือพระหลโยธินสามสิบสี่แถวจตุจักรนี่แหละครับ
ระหว่างนั้นเห็นผู้ชายคนนี้ปีนเข้ามาในบ้าน
คือลักษณะของบ้านมันจะรกหน่อยมีต้นไม้ขึ้นเยอะ

เขาก็ไม่ได้มีแรงออกมาถางต้นมงต้นไม้อะไรนะฮะ
แล้วเขาสังเกตเห็นเฮ้ยทำไมมีการปีนขนของออกมาจากบ้านนี้นะฮะ
คือเขาส่งจดหมายในซอยนี้มาหลายปี
เขาจำได้ว่าบ้านนี้มีผู้สูงอายุอยู่เป็นลุงป่วยอยู่คนเดียวนะฮะ
เขาไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้ในบ้านนี้เลย
เขาก็เอกใจไปถามพี่มาทำอะไรอะ

ผู้ชายคนนี้ก็ตอบแบบไม่ตรงคำถาม
ถามอย่างตอบอย่างถามอย่างตอบอย่าง
ปรายศนีย์ก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยขโมยเนี่ย
หยิบมือถือขึ้นมาไลฟ์แล้วก็มือหนึ่งไปเอาไม้มา
คุมเชิงไว้ก่อนอย่าหนีนะหนีตีนะอะไรแบบนี้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็ยกมือไหว้ท่วมหัวพูดจะขอความเห็นใจ

ไม่ใช่เจ้าของบ้านแต่ว่าเขาต้องโทรรีบแจ้งตำรวจ
เพราะว่ามันคือเหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่งหน้าคือโจรขโมยของแบบนี้
ตำรวจสอนอพหนโยธินก็มานั่งลงปิดแมส
นะฮะแล้วก็ทำการจับกลุ่มนะฮะ
แล้วก็ไปค้นในกระเป๋าของผู้ชายคนนี้มีมิเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า
กาต้มน้ำสายไฟของกลางเยอะแยะมากมาย
สุดท้ายก็โดนนำตัวไปโรงพักดำเนินคดีข้อหาบุกลุก
แล้วก็ลักทรัพย์นั่นเองนะฮะต้องขอบคุณพี่ปรายศนีย์
เราไม่เห็นหน้าแต่เราฝากชื่นชมไปถ้าเกิดพี่ดูข่าวอยู่
พี่แบบเยี่ยมเลย ต้นสังกัดต้องชื่นชม
เขาเป็นพนักงานดีเด่นเลยนะเนี่ย และตำรวจท้อง ที่นั้นด้วย เออ เอาหน้า เข้ามาใ ห้เห็นด้วย
นี่คุณผู้ชมบอกว่าน้องปริศนีย์น่ารักมาก
งานก็เยอะแต่มีน้ำใจให้สังคมชื่นใจจริง
ถึงยุคโรคร้ายระบาดนะฮะแต่มีคนแบบนี้สุดยอด
นี่คุณผู้ชมก็ยังชมคุณเลยนะฮะ ใช่จริงเขาจะเพิกเฉยก็ได้
ไม่ใช่ธุระอะไรของเขานะฮะแต่เขาไม่ได้นิ่งดูดายกับความทุกข์ของ
ชาวบ้านที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขานะ ใช่ครับ